ถึงแม้ว่าจะมีการปราบปรามอย่างหนักนะครับ แต่ก็ยังพบการลักลอบปลูกฝิ่นในพื้นที่ภาคเหนืออย่างล่าสุดนะครับที่มีการร้องเรียนเข้ามา เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่ามีการปลูกฝิ่นเพื่อส่งให้กับนายทุนที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
นอกจากนั้นยังมีการลุกพื้นที่ป่าสงวนในการปลูกฝิ่นอีกด้วยนะครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ดอกฝิ่นที่กำลังบานสะพรั่งเหล่านี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก
บนเนื้อที่หนึ่งไร่หกสิบสองตารางวา
ปลูกโดยฝีมือชาวมงค์และกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่
จากการข่าวพบว่าฝิ่นเหล่านี้มีกลุ่มนายทุนในประเทศเพื่อนบ้านเป็นผู้ว่าจ้างให้ปลูก
ซึ่งการปลูกฝิ่นแต่ละครั้งจะมีฤดูการที่แน่นอน
โดยเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์
และจะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือน ถึงเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิต
หลังจากนั้นฝิ่นเหล่านี้จะถูกกระจายไปตามที่ต่างๆ ฝิ่นบางส่วนก็จะ
ในในศูนย์อพยพครับในศูนย์พักพิง ที่ตำบลแม่ละส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็กระจายในให้กับกลุ่มผู้เสพในพื้นที่ครับ บางส่วนก็ข้ามไปทางเชียงใหม่ครับ มีสามสามเส้นทาง ไม่ครับไม่ครับ เพราะว่า เข้าไปผลิตเป็นยาเสพติดชนิดอื่นหรือว่า
โรงงานผลิตเฮโรอีนอะไรในในในพื้นที่บ้านเราไม่มีแล้วครับ ขณะเดียวกันยังพบว่าฝิ่นอีกส่วนหนึ่ง
จะถูกส่งให้กับขบวนการค้ายาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน

และนอกจากฝิ่นในพื้นที่แปลงนี้แล้ว
จากการสำรวจของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังพบว่ามีการแพ่วถางพื้นที่ป่าสงวน
ในเขตอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
และอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
รวมทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบสาม ไร่
โดยในจำนวนนี้ใช้ปลูกฝิ่นประมาณ สามสิบสี่ ไร่ สามงาน
สร้างความเสียหายให้กับภาครัฐมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
ดังนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จึงสั่งการให้ทุกหน่วยงานต้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน
ทั้งในการป้องกันปราบราม
รวมถึงการหาแนวทางฟื้นฟูพื้นที่ป่า
ที่ถูกบุกรุกให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม